กันที่พระเอกของดิฉันกันบ้างดีกว่า
พระเอกของดิฉันเนี่ยนะบอกเลยว่า

จะมีพี่คนไหนบ้างมาดูกันค่ะคุณผู้ชม
คนแรกพี่ก้องสหรัฐ

เรียกยังไงก็จงทำอย่างนั้นต่อไป
หลายคนบอกโอ้โหเห็นมาตั้งแต่พี่ก้องเนี่ย

ประกบกับพี่หมิวละลิตาวันเวลาผ่านไปสามสิบปีปัจจุบันพี่ก้องอายุห้าสิบห้า
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเรียกลุงนะคะด้วยความหล่อความอบอุ่นความเท่
ไม่ว่าจะวัยไหนเพศใดก็เรียกพี่ก้องเท่านั้นจ้า ใช่ค่ะพี่ก้องว่าหล่อแล้ว
ฉันขอนำเหนออีกสักหนึ่งพี่แล้วกันพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
ห้าสิบห้าเหมือนกันค่ะปีนี้อย่างที่บอกไปไม่มีใครเรียกหรอก
ลุงแท่งไม่เข้าปากเลยต้องเรียกพี่อย่างเดียวหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นค่ะ
ดิฉันเนี่ยติดตามมาเกิดมาปุ๊บเจอเขาเลยสามหนุ่มสามมุม อ่า
ตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกเลยนะมาจนถึงตอนนี้
เวลาผ่านไปกี่ปีไม่ขอนับนิ้วแล้วจ้ะมันเกิน
รู้อย่างเดียวว่าพี่แท่งยังหล่อละมุนนะคะรอยยิ้มก็อบอุ่นเหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คือฝีมือทางการแสดงที่แบบเทพสุดจ้า
หล่อสุดด้วยนะคะปิดท้ายกันที่พี่พีชทองเจือ
ต้องใช้คำว่าพี่อย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าโอ้โหแกดังมาก่อนการค่ะ
พระเอกที่สมัยนั้นหลายคนยกให้เป็นแบบว่าผู้ชายในตาเซ็กซี่ที่สุด
ตาแกจะแบบเยาวยวนใจอะคุณผู้ชม

จริงคือพี่พีชเนี่ยค่ะเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
พอโตเป็นนุ่มก็รับบทพระเอกหลายเรื่องค่ะ
จนตอนนี้นะคะอยู่ในวัย ห้าสิบสี่ ปีแล้ว
ลูกสามยังคงหล่อเล้าใจแบบกล้าวใจมากจริงค่ะ
ความหน้าตาความหุ่นความแต่งตัวจะเอาอะไรมาลุงคะคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะพี่พีชก็ยังคงมีผลงานผ่านหน้าจอค่ะ

แล้วตอนนี้ลูกชายเนาะก็ตามรอยมาติดเลย

สิ่งที่ฉันชอบที่สุดในของพี่พีชนะอะไร
ค้าตลอดเลยน้องแจ๊คค่ะ น่ะเราแพ้เนอะผู้ชายอย่างนี้